เรื่องความรักยังไม่ต้องถามเดี๋ยวแม่หมูมาตี
เรียกว่าฟาดเรียบเลยค่ะ
และต้องบอกว่าไม่ได้หล่อแค่หน้าตานะคุณ
น้องนายเนี่ยเขาหล่อมาจากข้างในจริงจิตใจน้องหล่อมาก
เพราะว่าเตรียมนำรายได้จากการประมูลภาพถ่ายของตัวเอง
จำนวนกว่าหกแสนบาทไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ

ผมเพิ่งประกาศไปว่าโรงเรียนทางอุบลที่ได้รับความเสียหาย

ครับให้ติดต่อเข้ามาก็มีติดต่อเข้ามาแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน คัดเลือกแล้วก็พิจารณา
เป็นห่วงพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกท่านที่อยู่ทางนั้นครับ
ก็อยากทำให้ทุกอย่างให้พี่น้องทุกคนกลับมาแฮปปี้ได้เร็วที่สุด